ส่วนทัพนักกีฬาไทยที่เดินทางกลับมานะครับล่าสุดเมื่อวานก็มีวอเล็กบอลครับ
โดยนายสมพรใช้บางอย่างก็บอกว่าเสียดายนะครับที่วอเล็กบอลหญิงเนี่ยทำได้ตามเป้าหมายเนี่ยไม่มีปัญหา
แต่วอเล็กบอลชายนะครับไม่สามารถที่จะป้องกันแชมป์ได้ครับ
เรื่องของวอเล็กบอลนะครับเราก็คงต้องกลับมาเตรียมกันใหม่นะครับ
สำหรับการเตรียมงานนะครับที่ต้องเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
เพราะว่าวอเล็กบอลชายเนี่ยเราเสียแชมป์ไปส่วนวอเล็กบอลหญิงเนี่ย
เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าค่อนข้างจะไร้เทียมทานในอาเซียน
การเดินทางกลับมานะครับสำหรับทัพลูกยางไทยคว้ามาได้ครับ
สองเหรียญทองนะครับเป็นวอเล็กบอลทีมหญิงทั้งในร่มแล้วก็ชายหาด
แล้วก็หนึ่งเหรียญเงินจากวอเล็กบอลชายหาดทีมชายแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ
จากวอเล็กบอลในร่มทีมชายโดยนายสมพรใช้บางอย่าง
ยกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับที่มารอต้อนรับก็พอใจครับที่คว้ามาได้สองเหรียญทองตามเป้าหมาย
ส่วนวอเล็กบอลนะครับในร่มทีมชายมองว่าไม่ได้ผิดหวังนะครับ
ซึ่งเซตที่สี่มีโอกาสที่จะปิดเกมได้แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของกีฬา
ซึ่งมีแพ้มีชนะแต่ผู้เล่นดาวรุ่งหน้าใหม่ก็ถือว่า
ได้ประสบการณ์กลับมาพัฒนาตัวเองเพื่อขึ้นไปเป็นตัวแทนรุ่นพี่ต่อ
ส่วนทีมในร่มนะครับทีมหญิงเนี่ยจะปล่อยพัก สองถึงสาม วันก่อนจะซ้อมในกรุงเทพ
ถึงวันที่สิบหกธันวาคมและเดินทางไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเพื่อเตรียมตัวในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพัน
รอบคัดเลือกนะครับในโซนเอเชียช่วงต้นปีหน้าที่เราจะเป็นเจ้าภาพนี่แหละครับ